คุณผู้ชมครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้
มีทั้งเรื่องที่น่ายินดีหน่อยนึงแล้วก็ไม่น่ายินดีเยอะเลย
เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่ำกว่า
เป็นวันแรกในรอบสิบวัน
แต่ถ้าไปดูผู้ป่วยสะสมนะครับคุณวราพรเรามาถึงจุดนี้แล้วจริง
ต้องยอมรับกันให้ได้ ตั้งแต่มีโควิดในประเทศไทยมา
วันนี้เรามีผู้ป่วยสะสมเกินหนึ่งล้านคนแล้วครับ
สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย หนึ่งล้านเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ รายครับ
ขณะที่มีผู้เสียชีวิตวันนี้ สองร้อยสี่สิบ ศพ
ทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยยี่สิบหก ศพแล้ว
ส่วนผู้ที่หายป่วยนะครับแล้วก็กลับบ้านได้จริงก็เยอะนะฮะ
เยอะเป็นที่น่าพอใจแหละ สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รายครับ
คุณผู้ชมครับมีข่าวดีมาเรื่องวัคซีน
ตอนนี้มีข่าวดีแล้ววัคซีนเติมขึ้นมาเรื่อย
ให้หัวใจมันนะฮะมีพลังหน่อย
มีการจัดซื้อเพิ่มเติมครับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคครับ
กับบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยและอินโดไชน่า
โดยไทยจัดซื้อไฟเซอร์เพิ่มเติมอีก สิบ ล้านโดสครับ
จากที่ลงนามจัดซื้อไปแล้ว ยี่สิบ ล้านโดสจำได้ไหมครับ
กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะนี่คือภาพในวันนั้น
เท่ากับว่าจะมีวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในประเทศไทย สามสิบ ล้านโดสครับ
โดยจะทยอยจัดส่งในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้เป็นต้นไป
ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป
ส่วนกรณีที่มีการแชร์หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
เป็นเข็มที่สี่ในโลกออนไลน์ครับ
วันนี้คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ออกมาชี้แจงแบบนี้นะฮะบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ย
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังจะเดินทางไปปฏิบัติงาน

แต่ว่าแคนาดาเขามีระเบียบแบบนี้ครับคุณผู้ชม
อันนี้เราก็ต้องฟังแล้วก็ต้องเข้าใจด้วย
คือเขามีระเบียบบอกว่าถ้าคนที่จะเข้าไปประเทศเขา

จะต้องได้รับวัคซีนที่แคนาดากำหนด

หน่วยงานสาธารณสุขแคนาดาให้คำแนะนำว่า

ให้กับบุคลากรทางการแพทย์รายนี้จึงเป็นไปตามหลักเกณฑ์
อันนี้เคลียร์ไหมฮะผมว่าเคลียร์นะครับ
เพราะว่าก็ต้องทำตามกฎประเทศเขา
ขณะนี้นะฮะขณะที่วันนี้ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ

บุคลากรทางการแพทย์ที่หอผู้ป่วยรวมโควิด สิบเก้า
อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
โรงพยาบาลมงกุฎโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
ซึ่งโรงพยาบาลอยู่ระหว่างต่อเติมนะฮะ
พื้นที่ลานจอดรถให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
จำนวนหนึ่งร้อยเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยประชาชนทั่วไป
ซึ่งก่อนเดินทางกลับนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝากให้กำลังใจ
บุคลากรทางการแพทย์ขอให้ทุกคนอย่าท้อถอยครับ
จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนาม
แสงแห่งใจที่ตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คือที่นั่นเนี่ยโรงพยาบาลแห่งนี้ครับคุณผู้ชมเป็นโรงพยาบาลขนาดสนามขนาด สี่ร้อยห้าสิบ เตียง ได้รับการสนับสนุนจากเอกชนในพื้นที่เขาแหละในส
ปราการแหละนะโดยนายกรัฐมนตรีพูดคุยกับผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาผ่านแอปพลิเคชันชื่อน่ารักจริงๆ
ไข่ต้มฮอสพิทอลฮะ นายกไงเนี่ยกว่าจะโทรได้เนี่ย เมื่อกี้ก็เห็นกำลัง
ผมอยู่เหรอเป็นไงบ้างมาอยู่กี่วันแล้วลูก สวัสดีค่ะมาอยู่กี่วันแล้ว แล้วก็อาการเป็นไงบ้างวันนี้ อาการเป็นไง สวัสดีค่ะ อาการก็ดีขึ้นแล้ว มีไม่ได้กลิ่นแล้วก็ไอนิดหน่อยค่ะ เหรอ อ๋อ ก็ดีกว่าเดิมเยอะแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ต้องกังวลนะอยู่กับหมอนะลูกนะนะ หายเร็วนะจ๊ะ ค่ะ